คุณผู้ชมฮะดูบรรยากาศเรื่องของการเมืองกันสักหน่อยนะครับ
ก็คณะรัฐมนตรีประยุทธ์สองทับสี่
เมื่อเช้าได้มีการต้อนรับสี่รัฐมนตรีใหม่นะครับ
ประกอบด้วย สาม รัฐมนตรีว่าการ แล้วก็ หนึ่ง รัฐมนตรีช่วยนั่นเองนะครับ
แล้วก็มีการปูพรมแดงตรงถนนหน้าสนามย่าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล

นี่บรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื้นเห็นคนนำไหม

ใครเดินนำฮะ นี่ฮะพลเอกประวิตรเลย
โอ้โหเดินเดินเดินไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าจะไปตรงพรมแดงนี่แหละครับ
ใช่ค่ะพรมแดงมีเก้าอี้เตรียมที่จะถ่ายรูป
มีรัฐมนตรีท่านเก่าก็มากันเยอะรัฐมนตรีท่านใหม่ก็มาพร้อมนะครับ
นี่แหละครับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
เดินทางถึงธรรมเนียบรัฐบาลตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที
ก่อนเวลานัดหมายการถ่ายรูปหมู่กว่า สิบห้า นาทีนะครับ
โดยได้บังเอิญเจอกับนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขกับรัฐมนตรีในสังกัดของพรรคภูมิใจไทยนะ ครับ ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์ก็ฟิตเลยนะ
ชวนกันเดินไปยังจุดที่จะถ่ายภาพตรงพรมแดง
หน้าสนามย่าตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาลปรากฏว่าไปถึงนะครับ
เจ้าหน้าที่แจ้งว่าท่านนายกรัฐมนตรียังมาไม่ถึงครับท่าน
ไม่ใช่ยังมาไม่ถึงธรรมดานะยังไม่ออกจากบ้านพักเลย
ยังไม่ได้เดินทางออกจากบ้านพักเลยครับท่าน
พลเอกประวิทย์ก็ต้องเดินทางกลับไปพักที่ตึกบัญชาการก่อนที่ห้องของท่านนะฮะ
ซึ่งเป็นที่สังเกตว่าการเดินของพลเอกประวิทย์ในครั้งนี้
เป็นการเดินที่ถือว่ายาวนานกว่าปกติเหมือนกันนะ

ใช่ฮะเนื่องจากไม่เคยเห็นภาพการเดินของผลเอกประวิทธิ
ภายในธรรมเนียบเกินหลายร้อยเมตรแบบนี้
เพราะว่าถ้าจะเดินจากตึกบัญชาการเนี่ยคุณ
ตึกบัญชาการนะฮะถ้าจากจอเนี่ยมันจะอยู่ทางซ้ายของนี่ตึกไทยคู่ฟ้า
แต่ก็ไม่ใช่ใกล้อ้อมสนามย่านนี้ไป
ถึงจะเจอตึกบัญชาการที่พลเอกประวิทย์ทำงานอยู่นะครับ
ดังนั้นเขาเลยบอกว่าครั้งนี้พลเอกประวิทย์เดินได้ไกล
เพราะปกติแล้วพลเอกประวิทย์จะนั่งรถ
เพื่อไปยังตึกต่างในธรรมเนียบรัฐบาล
ส่วนสี่รัฐมนตรีใหม่นะฮะซึ่งมีสามรัฐมนตรีว่าการ
กับหนึ่งรัฐมนตรีช่วยประกอบด้วยใครบ้างครับ
นี่ฮะนายชัยวุฒิธนาคมานุสร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
นะครับนางสาวตรีนุษย์เทียนทอง
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ

ขออภัยผมพูดผิดเมื่อกี้ต้องเป็นสองรัฐมนตรีว่าการ

ทั้งสี่คนเป็นรัฐมนตรีใหม่นะครับที่ก่อนหน้านี้นะฮะได้รับการโปรดเกล้า
แล้วก็เข้าเฝ้าถวายสัตว์ปฏิญาณตนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมแล้วนะครับ
คราวนี้ก็เดินทางมาที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อสักการะสิ่งที่เป็นสิริมงคลเพื่อการปฏิบัติหน้าที่
ก่อนประเดิมการประชุมคอรมอลนัดแรกซึ่งมีขึ้นทุกวันอังคารเนี่ยแหละครับ
หลังจากที่เข้ามาดำรงตำแหน่งใหม่นะครับ
ก็เปิดเผยสั้นบอกว่าขอพรให้ทุกอย่างนั้นราบรื่นอยู่ครบสี่ปี
เห็นชมหน้าของสี่รัฐมนตรีใหม่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้รอดูช่วงเวลาถ่ายภาพค่ะ
สืบสกุลช่วงประมาณสักแปดโมงกว่าแปดโมงสิบ
นายกผลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็เดินทางมาถึงที่ธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็นำคณะรัฐมนตรีประยุทธ์สองทับสี่เนี่ยถ่ายภาพหมู่
ตรงนี้แหละค่ะสนามย่าหน้าตึกไทยคู่ฟ้า
แล้วหลังจากนั้นก็เดินเข้าตึกสันติมัยตรี
ชมพวกกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์
สืบสารประเพณีสงการปีหกสี่
ภายใต้แนวคิดสงกรานวิถีใหม่สืบสารวัฒนธรรมไทย
แล้วก็มีกิจกรรมสงกราน
รินรถพรมใส่หน้ากากไม่สาดน้ำ
แล้วท่านก็เป็นประธานการประชุมคอรมอประจำสัปดาห์
นี่บรรยากาศของการถ่ายภาพนะฮะ
เห็นอะไรวุบไหม ปีนี้ไม่มีแล้วมั้ง
เป็นประจำนะฮะทุกคนก็ต้องจับจ้องไปที่ข้อมือ
แล้วก็นิ้วของผลเอกประวิตรทุกครั้งเลยนะใช่ใช่

มันกลายเป็นสิ่งที่เราต้องจับจ้องทุกครั้งเลยนะฮะ
แต่ว่าในการถ่ายภาพครั้งนี้
ก็เป็นไปด้วยบรรยากาศการรักษาความปลอดภัย
โดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลอย่างเข้มข้นเหมือนกันนะ
เพราะก่อนหน้านี้คือกลุ่มผู้ชุมนุมบ้านทะลุฟ้า
เขานัดรวมตัวกันว่าจะมาถ่ายรูปกับคอรมอ

แล้วก็ขับไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ดังนั้นนะครับในส่วนของการดูแลความปลอดภัย

ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการนำตู้คอนเทนเนอร์
มาตั้งปิดสะพานชมัยมรุเชษ
ที่จะมุ่งหน้าถนนพิศนุโลกหนึ่งเลนนะครับ
แล้วก็ตรงทางเข้าถนนพระราม๕
เพื่อเป็นการปิดกั้นกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่มีการนัดรวมตัวกันในเวลา สิบสี่ นาฬิกานะครับ
แล้วก็ตำรวจก็ต้องดูแลความปลอดภัย

เจ้าหน้าที่จะให้ใช้ประตู๕
แล้วก็ประตูน้ำผู้ในการเข้าออกธรรมเนียบรัฐบาลเท่านั้น
มีการตรวจตาแล้วก็ตรวจบัตรอย่างเข้มข้นนะครับ
ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการใหม่นะครับ

ก็เปิดเผยถึงกรณีของกลุ่มนักเรียนเลว
ที่จัดเซอร์ไพรส์ต้อนรับถึงสองครั้งสองครา
โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ที่บุกไปมอบเค้ก
ส่วนแบ่งถึงกระทรวงศึกษาเลยนะ
ก่อนที่จะเข้าทำหน้าที่รัฐมนตรี
โดยนางสาวตรีนุษย์บอกว่าก็ไม่ถือ
เป็นการจัดหนักและไม่มีอะไรที่เป็นความรุนแรง
กระทรวงศึกษาธิการก็เปิดกว้างพื้นที่ให้กับนักเรียน
ได้แสดงออกแล้วก็พูดคุยกันอยู่แล้ว

นักเรียนทุกคนถือเป็นเยาวชน

จากตัวแทนกลุ่มนักเรียนเลวเอาเค้กไปให้
แล้วก็ถามคำถามกับท่านรัฐมนตรีว่า
ท่านคะพอมาดำรงตำแหน่งแล้ว

ซึ่งท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปแถลงอยู่แล้ว
เดี๋ยวน้องรอฟังนะมีอะไรก็มาพูดคุยกัน
แต่ว่าตอนนี้น้องรีบไปเรียนเถอะเดี๋ยวจะเรียนไม่ทันนะ
รัฐมนตรีศึกษาก็ถือว่าต้องเป็นคนที่ทำงานหนักเหมือนกัน
ส่วนการจะเปิดพื้นที่โดยตรงให้กับกลุ่มนักเรียนหรือไม่

แต่ว่านโยบายส่วนตัวก็วางเรื่องนี้ไว้อยู่แล้ว
เพราะนักเรียนก็มีข้อเสนอแนะ
และแนวทางที่เป็นประโยชน์ในภาพรวม
ให้กับการศึกษาไทยและก็นักเรียนไทยทั่วทั้งประเทศนะครับ
ซึ่งสิ่งที่กลุ่มนักเรียนเลวแสดงออก
ถือว่าอยู่ในช่วงของวัยที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับ